ในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมการรับน้อง
ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก

ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำออร่าเซ็กให้กับผู้ชายคนหนึ่ง

พอภาพเหล่านี้มันปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล
ก็โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะครับ
ซึ่งรณรงค์ในการต่อต้านการรับน้องที่ไม่สร้างสรรค์
เปิดเผยภาพที่ระบุว่าเป็นภาพที่ถ่ายจากกิจกรรมรับน้อง
ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก
โดยระบุว่าเป็นภาพนักศึกษาสาวรุ่นน้อง
กำลังทำท่าเหมือนใช้ปากทำออรันเซ็ก
ให้กับนักศึกษาชายอีกคนนึงนะครับ
ชาวเน็ตก็มาวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะครับ
บอกว่าการรับน้องแบบนี้ไม่เหมาะสม
ภาพที่ออกมาเนี่ยมันส่อถึงเรื่องของทางเพศนะครับ
บอกว่าสงสัยจะเพลินเกินจนลืมเทคโนโลยี

แต่ที่แน่ไม่ใช่กิจกรรมการเรียนรู้ทางเพศศึกษาแน่นอน
พิกัดคือคณะหนึ่งในจุดมหาวิทยาลัยชื่อดังแถวจังหวัดตาก
ทีนี้ก็มีคนเข้าไปโพสต์นะบอกว่าเนี่ย
น้องผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ใช่ผู้หญิง

เพราะว่าทางคณะผู้บริหารและคณะครูอาจารย์

เพราะนายแนนคือคนที่นั่งยอง
นายแนนนี่นามสมมุตินะอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่๓เป็นสาวประเภท๒

รับนะครับว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพของตัวเธอเอง

เป็นการเต้นแข่งกันระหว่างรุ่นพี่สองคณะ
ที่จะประชันกันเพื่อเรียกเสียงปรบมือ
แต่โดยรวมไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง
และผู้เต้นที่เข้ารับการแข่งขัน
ไม่ได้สัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันแต่อย่างใด

เป็นเพียงช่วงจังหวะของมุมกล้อง

ตัวเองในฐานะผู้ที่ปรากฏในภาพ
ก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
แต่ยืนยันว่าภาพรวมของการเต้นในครั้งนั้น
มีเพียงไม่กี่วินาทีครับ
ทางด้านของนายปัญญาพระสุทัยนายกสโมสรนักศึกษาก็เปิดเผยนะครับ

ว่าจะไม่มีการบังคับให้รุ่นน้องทำกิจกรรม

กระทำที่รุนแรงต่อบุคคลและสัตว
ซึ่งที่ผ่านมาทุกปีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่ปรากฏตามสื่อที่เป็นข่าวนั้น
เป็นกิจกรรมสารสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่ของแต่ละคณะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางส่วนที่คึกขนองตามภาษาวัยรุ่น
แต่ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้มีความกลมเกลียวในฐานะพี่น้องร่วมสถาบัน
ภาพที่เผยแพร่เป็นเพียงมุมกล้องเท่านั้นนะครับ
ซึ่งในตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตัวคลิปวิดีโอเนี้ย
ตามหลักจริงถ้ามันเป็นปัญหาจริงควรจะมาเป็นทั้งสื่อวีดีโอ
หรือภาพอันนี้เป็นการแคปมาในส่วน หรือเฉพาะเวลาจุดที่มีปัญหา หรือภาพที่มุมมุมมันไม่ดี
ไม่ได้เห็นเต็มๆเราอาจเราถ้าเราเห็นดูตัวเต็มของมันอาจจะมองเป็นภาพในอีกแบบหนึ่งก็ได้
ซึ่งการกระทำเนี้ยจากที่สอบถามกับตัว
ร้องมาก็คือไม่มีการโดนเนื้อต้องตัวกัน หลังจากทำกิจกรรมหรือเต้นเสร็จก็จะมีการขอโทษและขอบคุณกัน เป็นการสร้างขนบธรรมเนียมดีๆอีกอย่างหนึ่ง
ล่าสุดทางสโมสรนักศึกษาก็ได้ประสานชี้แจงไปยังเพจแอนตี้โซตัสแล้วนะครับก็ชี้แจงเข้าไปยาวพอสมควรนะครับ
แต่ว่าก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดีนะฮะว่าคือมุมไม่มุมไม่เกี่ยวหรอกแต่มันสื่อความหมายของเรื่องของเนี่ยคุณดูก็รู้ว่าสื่อความหมายอะไรถูกต้องไหม ใช่ค่ะ
โดนเนื้อต้องตัวหรือไม่โดนก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่มันสื่อความหมายอะไร
ทำไมถึงทำแบบนี้คือเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าไม่ใช่ผู้หญิงก็ตามแต่ไม่ควรที่จะทำแบบนี้
มุมไม่มุมก็ตามแต่เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะครับ